กรณีที่พระสมจิตถูกไฟคลอกมรณภาพในกุฏิที่จังหวัดบึงกาฬ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งชาวบ้านในจังหวัดบึงกาฬแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง

ก็มาช่วยกันจัดงานจัดเตรียมสถานที่ด้วยความโศกเศร้านะคะ
ส่วนเรื่องของคดีค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจยังมุ่งไปเรื่องความขัดแย้งผลประโยชน์ในวัดเป็นหลักอยู่นะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าพระท่านถูกเผาตายทั้งเป็น

ค่ะนี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่สำนักปฏิบัติธรรมพระประเสริฐเกิดทรัพย์บ้านพลทองที่หมู่๓
ตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยชาวลาว
พอทราบข่าวการมรณภาพของพระสมจิตเกิดทรัพย์หรือว่าหลวงพ่อแต
ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยนะคะ
แล้วก็จัดเตรียมสถานที่ที่จะใช้ประกอบพิธีชาปนกิจ
ภายในบริเวณสำนักปฏิบัติธรรมค่ะ
ศพของพระสมจิตได้มาถึงที่สำนักปฏิบัติธรรม

หลังจากที่เสร็จสิ้นการผ่าพิสูจน์
เพื่อหาหลักฐานการมรณภาพที่แน่ชัด
จากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โดยกู้ภัยสว่างศรีวิลัยจุดโซ่พิสัยเนี่ยก็นำร่างมาส่ง
ลูกศิษย์ลูกหาพอเห็นเนี่ยนะคะก็โศกเศร้า
รวมถึงพระน้องชายพระลูกศิษย์ญาติโยมที่เริ่มสายศรัทธา

แล้วก็ได้นำศพของพระสมจิตเข้าโรงเย็น
ตั้งเอาไว้บริเวณหน้ากุฏิจุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอย่างนายสงวนปัดสูงเนินบอกว่า
ผ่านมากว่าสามปีตั้งแต่มารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
ที่นี่ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าผิดสังเกต
ปกติแล้วชาวบ้านเขาก็จะไม่ได้เข้ามาจุ้นจ้านในวัดแห่งนี้ค่ะ
จะมีแค่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือเข้ามา

ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าไม่ได้เข้ามาล่วงล้ำ
ไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรมากที่วัดนี้
เพราะว่าทางวัดเองก็ไม่ได้มีเรื่องราวไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อน
จนถึงขั้นต้องไปแจ้งความกับผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งแต่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นสิบปี
ก็ไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้
เลยมีการประสานความช่วยเหลือกับตำรวจอย่างเต็มที่นะคะ
เพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนร้ายคือใคร
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ตำรวจก็ยังมุ่งประเด็นการสืบสวนสอบสวน
แบ่งเป็นสามประเด็นหลักนะคะ
หนึ่งก็คือเป็นการขัดผลประโยชน์ภายในวัด

อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องการกู้ยืมเงิน
แต่ตอนนี้ถามตำรวจว่าน้ำหนักในสามประเด็นนี้

ตำรวจบอกว่าเน้นไปที่ประเด็นแรก
คือเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันในวัด
แล้วตอนนี้ก็มีการเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
แล้วสามรายทั้งหมดให้การปฏิเสธ
แต่ว่ามันมีข้อมูลมีข้อมูลจากอดีตผู้อุปถัมภ์พระสมจิต
อุปถัมภ์มาเป็นเวลา สิบสอง ปีแล้วก็ปลีกตัวออกมา
เมื่อปี หกสิบ เนี่ยนะคะคือเขาก็ให้ข้อมูล
บอกว่าก่อนที่พระสมจิตจะมรณภาพ
มีการโต้เถียงขัดแย้งกันกับอดีตลูกศิษย์
ถึงขั้นพูดจาขึ้นมึงขึ้นกู
ทีนี้มันก็มีเรื่องของการถอดเครื่องยนต์รถไถเดินตาม
เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้อดีตลูกศิษย์เคยเอามาให้ไว้

แล้วพอหลังจากนั้นมีปัญหากันก็แยกกันออกมา
แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับจะมาขอไอ้เครื่องเครื่องรถยนต์รถไถเดินตามเนี่ยค่ะ
แต่ว่าก็มีการทะเลาะกัน
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพระสมจิต

แต่ว่าอดีตลูกศิษย์บอกว่าผมไม่เคยคิดถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกัน

ต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งเดือนถึงจะทราบผล
คดีนี้ตำรวจให้ความสำคัญอยู่นะคะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ